ตอนนี้หมอนวดยังนวดไม่ได้
มาดูแมวนวดกันหน่อยว่าลีลาจะเป็นยังไงค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าแมวตัวนี้เห็นไหมลายมันสวยด้วยนะ

ใช่นวดพุงนวดขาให้กับเจ้าของแบบนี้แหละค่ะ

ลีลาการนวดก็จะดูนุ่มนวลประมาณนี้แหละค่ะเห็นไหม

หลงรักมันเลยนะคะแมวแสนรู้ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของแมวเนี่ยเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เพื่อโชว์ความแสนรู้แมวตัวนี้ชื่อว่าอะไรรู้ไหม

มีเพชรหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่มีลีลาแหม
ไม่งั้นเจ้าของไม่รักขนาดนี้นะคะ
คุณวกุลเข็มนาคหรือว่าครูน้อมอายุหกสิบห้าปีค่ะ
จังหวัดนครนายกนะท่านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าท่านเลี้ยงแมวไว้สองตัวคือ
หมีเพชรเป็นแมวเพศเมียอายุสิบเดือน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้ามีตังค์
เป็นแมวเพศผู้อายุหนึ่งปี
ทั้งคู่มีนิสัยขี้เล่น
หากช่วงไหนเจ้ามีเพชรมันอารมณ์ดีนะ
มันก็จะกระโดดขึ้นมาแบบนั้นแหละค่ะมานั่งบนตัก
แล้วก็ใช้เท้าทั้งสองข้างของมันนวดไป
นวดมาบริเวณท้องแล้วก็ขาให้กับครูน้อมเนี่ย

ครูน้อมยังบอกอีกว่าแมวทั้งสองตัวเนี่ย
เป็นสายพันธุ์อเมริกันช็อตแห่
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา
มีลวดลายบนตัวเนี่ยเห็นไหมลายมันสวยนะคะ
เป็นแมวที่เลี้ยงไว้สำหรับล่าหนู
เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่

ไล่ตะปบจิ้งจกจิ้งเหรน
ตุ๊กแก่แมลงสาปที่บ้านเป็นประจำนี่ค่ะ

ผมกลัวเล็บมันเวลามันอันนี้มันชอบแบบขวน